นี่ของคุณสืบสกุลไหม้ตอนประมาณตีหนึ่งใช่ไหม

เป็นอาคารร้างแถวประชาอุทิศ
ทีนี้ต้องไปดูว่าเอ๊ะสาเหตุของการที่ไฟมันไหม้มาเขาบอกว่าน่าจะเป็นการจุดไฟเผาขยะในอาคารเหรอเอออันนี้ค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นช่วงประมาณตีสองที่ผ่านมา
นะคะพอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าอาคารพาณิชย์ร้างเนี่ยอยู่ที่ซอยประชาอุทิศสามสิบสามแถวเขตทุ่งครุเนี่ยนะคะโอ้โหเจ้าหน้าที่รีบไปเลยดูสิเป็นอาคารพาณิชย์ร้างสี่ชั้นนะแล้วก็ปลูกติดติดติดติดกันนะคะแต่ว่าต้นเพลิงน่ะโอ้โหนี่ค่ะไฟลุกไหม้แบบนี้อยู่ตรง หัวมุมเลยแล้วตรงนั้นน่ะมีขยะกองครับโตอยู่หลังอาคารนะไฟกลุ่มควันขนาดใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงชั้นล่างแล้วมันก็ลามค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

ในนั้นน่ะมีใครเจ็บมีใครตายไหม
ไม่มีเพราะว่ามันเป็นอาคารร้างอะนะคะ

เขาบอกว่าเห็นควันมาจากข้างในอาคารนะ

แล้วถามว่าอ้าวทำไมมันถึงไหม้มาจากอาคารมีคนอยู่หรือยังไง

เขาบอกอาคารนี้ปกติคนเร่ร่อนจะมาอยู่ช่วงกลางวันคุณ
แล้วลักษณะนะเขาบรรยายได้เลยเป็นผู้ชายชอบนุ่งสโรงก็เดินอยู่แถวนี้นั่นแหละ
ส่วนเจ้าของที่อยู่ข้างเนี่ยเขาบอกว่าสักประมาณตีหนึ่งครึ่งนะ
กลับมาจากข้างนอกยังไม่ได้ทันนอนเลยได้ยินเหมือนกับอะไรหล่น
ตอนนั้นก็เดินออกมาดูอ้าวเห็นเป็นควันลอยออกมาจากเหมือนกับครูหาข้างอะ
แป๊บเดียวเปลวไฟมาเลยค่ะก็เลยต้องรีบแจ้งดับเพลิง
เพราะว่าบ้านหลังข้างเป็นโรงงานเย็บผ้า
คุณคิดดูนะถ้าเกิดว่าไฟมันลามมาถึงโรงงานเย็บผ้าก็มีผ้าอยู่ใช่ไหม
จะกลายเป็นเหมือนที่สะแก้ว จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีแล้วไฟจะลาม
นี่ห้องข้างนี้เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้มา เจ็ดแปด ปีแล้ว
ไม่เคยเห็นใครอยู่ที่บ้านหลังที่เป็นต้นเพลิงเลยนะ
จนมันกลายเป็นบ้านร้างไปแล้วตอนเช้าก็จะมีเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
เอาพวกอุปกรณ์เอาไม้กวาดเหมือนกับมาฝากเก็บไว้
เพราะว่าข้างล่างเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานลองฟังคนที่เขาอยู่ห้องข้างหน่อยค่ะ
เสียงอะไรหล่นหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ
ก็เลยออกออกจากบ้านมาดูก็เห็นเป็นควันเริ่มขึ้นแล้ว
ควันเริ่มขึ้นข้างล่างครับผม ออกมา

ข้างล่างไม่ได้ใช้อะไรเขาก็เลยเอามาเก็บเฉย สาเหตุไฟไหม้ไม่แน่ใจ
นี่แหละแล้วก็เห็นบอกว่าคาดนะจากการคาดการณ์
ที่บอกเห็นเป็นกลุ่มควันออกมาเห็นไฟลามมาเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้ไหมคนเร่ร่อนเข้าไปเผาขยะในอาคาร
แล้วมันลามไงคุณพอลามควบคุมไม่ได้
ก็เกิดไฟไหม้แบบนี้อ้าวแล้วถามคนจุดอะ
คนจุดอาจจะตกใจแล้วก็รีบหนีไปหรือเปล่า
อันตรายนะฮะ นะครับ ใช่ค่ะ